คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ
แน่นอนค่ะยังต้องรอดูเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
พักประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบพักพลังประชารัฐ
ส่วนพรุ่งนี้พักพลังประชารัฐจะไปเทียบเชิญพักชาติไทยพัฒนาในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ยังไม่ชัดแบบนี้จนหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันก่อน
ถึงจะมีการจับมือกันในการจัดตั้งรัฐบาลแบ่งที่นั่งในเรื่องของรัฐมนตรีอะไรกัน
คือความจริงแล้วถ้าเอาตามกฎหมายก็ต้องมีการโหวตเลือกนายกก่อนนะฮะ
นายกไปจัดตั้งคอรมอเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าฟอร์มคอรมอก่อนไม่ได้เนี่ย
นายกจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมันมีประเด็นในโลกออนไลน์นะคะ
คำว่าอีช่อขออภัยต้องพูดจริงเพราะถ้าไม่พูดไม่รู้จะเล่าข่าวยังไงค่ะ
คือคำนี้นะคะเป็นกรณีที่นางสาวปารีนาไกรคุปสสราชบุรีพักพลังประชารัฐนะคะ
เขาพูดถึงพักสีส้มก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ
ว่าเวลาหาเสียงไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้พบปะประชาชนมีแต่กระแสในโลกโซเชียล
แล้วก็พูดถึงคนที่ชื่อช่อแต่มีคำว่าอีนำหน้า
ในลักษณะที่ว่าอยากจะขอสั่งสอนหน่อยเรื่องของมารยาทในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ทีนี้คนที่ชื่อช่อ มันก็มี ทางพรรคอนาคตใหม่โฆษกพรรค
คือมันเป็นควันหลงจากการประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันที่โหวตเลือกรองประธานกันนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณพันนิกาวานิชโคศกพรรคอนาคตใหม่คุณช่อชื่อเล่นเขานะฮะขึ้นอภิปราย
ว่าอยากจะสอนเรื่องของมารยาทในการประชุมสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นในการประชุมวันนั้นอันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม

ทางนางสาวปรินาเขาก็มองว่าจะพูดอะไรเนี่ย

วันนั้นเขาก็เถียงกันนะเขาก็เถียงในที่ประชุมกันเยอะ

ใช่ค่ะในชัยชิดชอบประธานสภาในวันนั้นก็สั่งพักการประชุมหลังจากมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ

ใช่ค่ะดังนั้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาค่ะ
ตัวนางสาวปรินาเนี่ยเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเชิงตำหนินะคะก็พูดในลักษณะที่ว่าการจะขออภิปรายไม่ใช่กดปุ่มเปิดไมค์แล้วพูดเลย
ต้องยกมือเหนือศีรษะให้ประธานอนุญาตถึงจะพูดได้
เข้าใจไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเข้าสภามาช่วยอ่านระเบียบข้อบังคับการประชุมด้วย
ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำแต่มันมีคำว่าน้องจุดๆๆชอบ นี่ใช่ค่ะแต่ว่า Facebook Live เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันยิ่งทำให้กระแสร้อนแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้คือโพสต์เป็นตัวอักษรนะ
มันมีต่ออีก มันมีต่อนี่ค่ะคลิปนี้ค่ะเป็นการเฟซบุ๊กไลฟ์ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
คลิปนี้เลยค่ะ พอดีเพิ่งเลิกงาน เดี๋ยวจะไปเลี้ยงลูกชายต่อนะคะ พวกนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยนะ
มันแจ๋วจริงเลยแต่ว่ามาเจอกันแบบในไลฟ์สดไหม

มาเจอกันในไลฟ์สดหน่อยไหม
เพราะว่า แบบว่า เดี๋ยวจะสอน ว่าเวลาประชุมสภาเนี่ย
เขาต้องทำกันยังไงนะ
จะได้รู้ระเบียบข้อบังคับในการประชุม
รู้จักมารยาทนะคะ
โอเคนะคะบ๊ายบาย

ใช่ต้องให้ฟังเพราะว่าไม่งั้นอธิบายต่อไม่ถูก
เพราะว่าตัวนางสาวปรินาเขาบอกว่า
คำว่าอีช่อเนี่ยเป็นคำที่พูดถึงคนที่ไม่อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์
เป็นคำที่คนแถวบ้านเขาใช้กัน
แถวบ้านก็คือเธอเป็นสอสอรัชบุรี
ค่ะโอ้โหคุณผู้ชม ทำให้นักวิชาการเรื่องภาษาท้อง ถิ่นทำให้ในโซเชียลถึงขั้นให้ช่วยกันโหวตอืม
เชื่อไหมว่าคำนี้หมายถึงแบบนี้จริงอะไรแบบนี้
คือพอเธอโพสต์ที่เป็นไลฟ์เฟซบุ๊คไปเนี่ยต้องยอมรับว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้หมายถึงใครคำว่าอีช่อนี่คือเขาหมายถึงเนี่ยคำท้องถิ่นในแถวบ้านเขา
ใช่แล้วเธอก็บอกว่าเธอตั้งใจพูดนะยืนยันว่าเธอตั้งใจพูดคำนี้ไม่ได้เป็นคำหลุดออกมา

ไม่ได้ไปว่าใครจะพาดพิงถึงใครใครจะกินปูนร้อนท้องก็ไม่เป็นไร
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ว่าใครเธอบอกแบบนี้
ทีนี้มันบังเอิญคำว่าช่อเนี่ยมันตรงกับชื่อเล่นของคุณพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่ไง

วันนี้นักข่าวไปถามนางสาวพันนิกานะครับ
ซึ่งคุณพันนิกาบอกว่าก็ไม่ขอตอบโต้อะไรนะฮะ
มองว่าไม่ใช่สาระสำคัญในการทำงานการเมือง
แล้วก็ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นการถูกสอนมวยการทำงานในสภาอะไรด้วย
เพราะในสภาทุกคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนสมาชิกสอสอ
เป็นคนที่ได้รับเสียงมาจากประชาชนเหมือนกัน
ไม่มีคำว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรนะครับ

ทีนี้ถ้ามาดูนางสาวปารินาไกรคุบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปัจจุบันอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
เป็นลูกสาวของคุณทวีไกรคุบ
อดีตสสรัชบุรีเจ็ดสมัยห้าพักการเมือง
คุณพ่อแล้วลูกสาวก็มาทำงานการเมืองต่อ นางสาวปารีนาเนี่ย
เป็นสอสอราชบุรีมาสี่สมัยอยู่กับสามพักการเมืองอืม
ล่าสุดปัจจุบันนี้คือพลังประชารัฐนะครับ ตอนสาวๆเนี่ย
เคยเป็นดาวรุ่งสภา ก่อนจะมาทำงานการเมือง ค่ะ
ประกวดนางสาวไทยนะฮะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เข้าถึงรอบสิบคนสุดท้ายได้รางวัลนางงามมิตรภาพด้วย
ค่ะ ปีนั้นน้องนุ้ยสุจิราได้นางสาวไทย
นะครับ วันนี้นางสาวปารีนาออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับสิ่งที่พูดไป เดี๋ยวฟังดูนะครับ
ไม่ได้สื่อไปถึงคุณช่อค่ะ และเหตุผลจูงใจอะไรถึงได้พูดออกมาในคลิปนั้นคะ
ช่อเนี่ยมันเป็นคำคล้ายๆกับคำเรียกกันเล่นๆคำเปรียบเปรย ถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ นะคะ
อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็อีช่ออย่างนี้ คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะคือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบก็จะเรียกกันอย่างนี้นะคะ
คำนิยามที่มีมานานแล้ว

ก็ไปแจ้งความเท่าที่แจ้งได้
นะคะกับคนที่ โพสต์ ข้อความ
ที่ไม่เป็นความจริงนะคะ
มันหลายเยอะค่ะมันเยอะมากมากค่ะ คุณคุณปรินาขออนุญาตที่ต้องถามนะฮะคือชาวเน็ตเนี่ยก็มีการใช้คำว่าเราเป็นสสตลาดล่างเนี่ยโดยส่วนตัวเองเนี่ยเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรู้สึกยังไงครับ
ก็ ดิฉัน ดิฉันคิดว่าเขาจะ ด่าทอดิฉันยังไงก็ตามแต่ดิฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่ามันไปห้ามเขาไม่ได้เลยอะค่ะ
ถึงไปแจ้งความไปแล้วก็ยังห้ามไม่ได้ค่ะไม่รู้จะทำยังไงก็มันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียค่ะ
รู้สึกไงกับแฮชแท็กที่เขาขึ้นมาคะ
แฮชแท็กอันดับหนึ่งก็คือปารีณาค้าอาวุธ ซึ่งปารีณาค้าอาวุธเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอีช่อถูกไหมคะ
การที่เขาพยายามเบี่ยงประเด็นไปหาสิ่งที่ดิฉันเนี่ยไม่ได้ทำ
ถ้าดิฉันค้าอาวุธดิฉันก็ไม่ได้ยืนตรงนี้ดิฉันต้องอยู่ในคุกค่ะ
ในในในไลฟ์นะคะเขาบอกว่ามาเลยจะสอนมารยาทในการใช้ที่ประชุมการอภิปรายในที่ประชุมสภา ตรงเนี้ยเรามองว่า เป็นการสอนมวยของรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอะไรเงี้ยเราก็ใหม่
รุ่นใหญ่รุ่นเล็กคงไม่มีหรอกนะคะ เป็นผู้แทนราษฎรแล้วเรามาจากเสียงของประชาชน มีสถานะเป็นเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรเท่าเทียมกัน
ถ้าเจอกันในสภาจะเดินกระทบไหล่กันไหมหรือจะเชิดใส่กันเลยจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ผู้แทนราษฎรทุกคนต้องสามารถพูดคุยเจรจากันได้
ถ้าเกิดจะฝากถึงใครก็คงไม่ฝากถึงใครคนใดคนหนึ่ง
ฝากถึงเพื่อนผู้แทนราษฎรทุกท่านละกันนะคะว่า
ในฐานะที่พวกเราทุกคนมาจากเสียงของประชาชน

เป็นอาชีพเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน
ช่วยกันทำหน้าที่ทำอะไรคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
นี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้

ก็คงไม่จำเป็นต้องจบหรือว่าต้องต้องแก้
แต่ละคนที่จะพูดเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่จะวิจารณ์ส่วนตัว
ช่อเองนี่ช่อคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
ตกลงแล้วที่ราชบุรีเขามีคำนี้จริงๆไหมเนี่ยนะครับอย่างวันนี้ท่านศาสตราจารย์พิชาญล้อมเพ็งแก้วปราชญ์ท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาวัฒนธรรมและวรรณคดีกลาง
นะครับก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าคำว่าอีช่อเนี่ยไม่เคยได้ยินว่ามีความหมายเปรียบเปรยหรือตำหนิผู้ไม่มีวินัย
แต่ถ้ามีเนี่ยคือมีคำว่าช่อที่เป็นชอ ฉิงนะ ชอฉิงไม้โทออ่างเนี่ยช่อเนี่ยออกเสียงเหมือนกันแต่ใช้ชอฉิงมีความหมายว่าช่อโกง ช่อ โกงอ่า
แต่ อีกอีกช่อนึงเนี่ยท่านบอกท่านไม่เคยนะฮะไม่เคยเห็น โลกโซเชียลก็ให้ความเห็นเรื่องนี้กันเยอะนะครับ
ทั้งการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หรือว่าคนที่อยู่ที่รัชบุรี บางคนก็บอกเกิดที่รัชบุรีมาถึงวันนี้เนี่ยยังไม่เคยได้ยินคำนี้เหมือนกัน
บางคนก็บอกอยู่มาสี่สิบปีแล้วที่ราชบุรีไม่เคยได้ยิน บางคนก็ถามเพื่อนๆที่เป็นชาวราชบุรีว่าเป็นภาษาท้องถิ่นจริงไหมเนี่ยนะฮะ ก็เป็นประเด็นนะฮะเรื่องนี้
ส่วนประเด็นหลักค่ะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะเมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์เลื่อนการประชุมให้เหตุผลว่าพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีความชัดเจนในเงื่อนไขการร่วมรัฐบาล
นายอุตมะสวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมแกนนำคนสำคัญของพรรคตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะยืนยันว่าการจับขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคร่วมยังอยู่ระหว่างเจรจายังไม่ได้กำหนดตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพรรคไหนรวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยก็ไม่มีปัญหาภายในพรรคหรือว่าเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรียืนยันว่าทางพรรคไม่ได้ยื่นเงื่อนไขให้เลือกนายกก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องโควต้า

ก็จะมี ผลกระทบไปอย่างภูมิใจไทยที่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เสียงข้างมากเกินสองร้อยห้าสิบเขาก็ไม่ขออยู่ ร่วม ด้วยนะเดี๋ยวค่อยจับตากันต่อนะครับ ร่วมโหวตค่ะ